อมหิตไอ้แองจี้หนึ่งไอ้ตั๊กหนึ่งโอ้ย ไม่รู้จะ
ไม่รู้จะหาคำด่าเลยมาด่าพวกหล่อนละ

เนาะ มาแม่น้ำหนึ่งดีกว่าไม่ใช่ฉันร้องไห้กว่าเดี๋ยวพ่อแม่น้ำหนึ่งเองก็ร้องไห้

ใช่แล้วเปลี่ยนหมอดูวันละคนด้วย
จากไหนเยอะแยะ หมออุ๋ยเหรอ
โดนอีกแล้วเมื่อแม่น้ำหนึ่งเนี่ยจะร้องไห้

ขอสามปู่ตัวแตกนะฮะเลขนี้ต้องมาครับ
เอาละพรุ่งนี้ใช่ไหมหนึ่งกรกฎาคม คือ พรุ่งนี้นะ บรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยก็ต่างเสาะหาเลขเด็ดกันนะ ถูกต้อง ครับอือฮึ
และผู้ที่เป็นที่จับตามองแน่นอนแม่น้ำหนึ่ง นะฮะแม่น้ำหนึ่งพระพิรดา นักใบ้เลขชื่อดังเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้ไลฟ์สดผ่านเพจแม่น้ำหนึ่งโดยบอกว่าเพจหลักแม่น้ำหนึ่งแปดแป
คนตามล้านกว่าคน นะฮะ โดนจำกัดการเข้าถึงแล้ว
นะเขาว่างั้นส่วนเพจน้ำหนึ่งสองแม่น้ำหนึ่งสองเนี่ยมีคนตามสองแสน
อาวุธคืออะไรน่าตรูเหรอน่าตรูน่ากลัวจนเป็นอาวุธเลยเหรอ
นางก็ถาม จะร้องไห้ปั้นเพจมาเหนื่อยมาก หายไปในพริบตา
ยื่นขอเครื่องหมายก็ไม่ได้ เพจปลอมทำอะไรก็ได้หมดอะ อืม
ส่วนเพจจริงโดนรายงานตลอดพร้อมทั้งขอ ขอปู่เพจปิวไม่เป็นไร
ขอสามตัวแตกถ้าเพจปลอมไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนจะไม่ว่า
แต่เพจปลอมเนี่ยกลับมารายงานเพจจริงอียังวะ
พร้อมยืนยันว่างวดนี้ยังไงก็ต้องมี
พ่อโจ้เขาบอกงวดนี้เขาชอบศูนย์มาก
ยังไปฟังเสียงแม่น้ำหนึ่งกันสักนิดหนึ่งฮะ ครับ
คนกดติดตามด้วยนะคะ เพจนี้นะคะหนึ่งจะไลฟ์สดเลขธูปที่เพจนี้แหละค่ะ จริงๆจะไลฟ์
ที่เพจแม่น้ำหนึ่งสองแต่ว่าโดนปิดไปแล้วตอนบ่าย ปิดเลย

จะไลฟ์ที่เพจนี้ฝากทุกคนกดติดตาม กดถูกใจ
กดติดดาวกดแชร์เพจให้หนึ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะ งวดนี้
พอไลฟ์ตัดเสร็จปั๊บไลฟ์อีกคนดูเยอะไลฟ์ตัด
เช้ามาปิดกั้นเลยจ้ะ

เมื่อวานนี้นางไลฟ์สดนะครับก็บอกว่าชอบศูนย์มาก
แล้วก็ที่ให้เลขมาก็เป็นศูนย์เก้านะฮะ
กับเก้าสี่แล้วก็ที่พี่หนุ่มเปิดมามีหนึ่งสามด้วย
โดยการจุดทูปงวดนี้เนี่ยนะฮะทูบแม่น้ำหนึ่งเนี่ยจุดได้เลข

ก่อนที่ถูกจะปิดกั้นการมองเห็นนะฮะในช่วงเช้านั่นเองนะครับ

ทั้งเลขจากพี่หนุ่มทั้งอู๋แบบเยอะอะ

แต่วันนี้หนูก็ลองไปสำรวจแถวแผงมาคุณแม่

ว่ามันไม่ได้มีชุดใหญ่เหมือนเมื่อก่อนที่
อะไรนะอีเจ๊รักผัวถูกทีเก้าสิบล้านอะไรอย่างเงี้ย

เขาเพิ่มกำลังการผลิตสูงขึ้นไง

สมรักคำสิงไงที่โดนหลอกขายลอตเตอรี่เห็นปะล่ะ
คือยอดโคต้าลอตเตอรี่มันใครเอามาหลอกตอนนี้

ความหวังของหมู่บ้านพรุ่งนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ